ข่าวต่อไปนี้เป็นอุทหรณ์ได้อย่างดี

ว่ายน้ำเก่งแค่ไหนว่ายน้ำแข็งแค่ไหน
ก็อยากเข้าไปช่วยคนอื่นที่กำลังจมน้ำ
ถ้าสมมุติว่าท่านไม่ได้รับการฝึก
ไม่ได้รับการเรียนในการช่วยเหลือคนตกน้ำมา
เพราะถ้าจะเข้าไปช่วยคนตกน้ำนะครับไอ้คนที่จมช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
เขาจะดึงเขาจะรัดเขาจะล้างเขาจะกอดนะฮะอีกคนนึงเพื่อให้เขามีชีวิตรอด
อย่างตำรวจกับทหารที่จมน้ำหายไปในเขื่อนแม่ประจันนะครับพบศพแล้วทั้งสองคนสภาพนอนกอดกันฮะ
ลอยขึ้นจากฝั่งนะครับประมาณสิบเมตรคาดว่าเรือล่มคนหนึ่งจมคนหนึ่งช่วยครับ
ความคืบหน้าการค้นหาจ่าสิบตรีมนตรีเย็นใจอายุ ยี่สิบเก้า ปี ท่านเป็นทหารสังกัดกองพันทหารช่าง ห้าสิบ
จังหวัดราชบุรี แล้วก็สิบตำรวจเอกสมบัติบัวงามอายุ ยี่สิบเก้า ปี ท่านสังกัดกองกำกับการปฏิบัติการพิเศษ
ตำรวจภูทรจังหวัดยะลาที่หายตัวไปตั้งแต่ช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมาครับ
หลังจากชวนกันออกไปหาปลาในเขื่อนแม่ประจัน อำเภอหนองย่าปล่องเพชรชบุรีครับ
ที่เกิดเหตุนี่แหละครับเจอเรือไฟเบอร์ขนาดเล็กของผู้สูญหายจมอยู่ในน้ำ
ห่างจากฝั่งไปประมาณสักสองร้อยเมตรได้นี่คือเอาขึ้นมาแล้วนะครับ
แล้วก็มีรถกระบะจอดอยู่ริมฝั่งเจ้าหน้าที่ระดมนักประดาน้ำกว่าสิบห้านาย
แล้วก็อาสากว่าห้าสิบนายร่วมกันค้นหาสองวันตอนนั้นยังไม่เจอ
กระทั่ง ยี่สิบสอง มกราคมครับคุณผู้ชมครับนายจีรพันธ์เพชรขาวหรือว่าหมอปลา
มือปราบสัมภเวษีมาที่กองอำนวยการค้นหาผู้สูญหาย
โดยระบุว่า ญาติของผู้สูญหายเนี่ยเขาติดต่อมาขอให้ทำพิธี
หมอปลาก็มาสอบถามจุดที่ศูนย์หายแล้วก็ลงเรือครับบอกให้วนไปรอบ
รอบจุดที่เชื่อว่าชายทั้งสองคนนี้เรือล่ม และเกิดเป็นตะคริวสูญหายไป
โดยจุดทูปเรียกวิญญาณนะครับแล้วก็ใช้มือเนี่ยนะฮะตีที่ผิวน้ำอะนี่นี่นะฮะ
นี่เครื่องเส้นนะครับ จากนั้นก็พอจุดธูปเสร็จปั๊บหม้อบอกนักประดาน้ำ
คุณดำลงไปแล้วเอาทูบนี้ไปปักแบบกลับหัวใต้น้ำให้หน่อย
นี่แหละครับตอนเขาออกไปทำพิธีหลังทำพิธีเสร็จหมอปลาบอกว่า
คือตอนนี้อากาศและน้ำในเขื่อนมันเย็นทำให้คนที่จมน้ำอยู่เนี่ย
ไม่ลอยขึ้นมาครับ ส่วนตัวเขาเนี่ยมาเพียงทำพิธีให้ญาติญาติสบายใจ
ไม่ได้มีเรื่องลี้ลับอะไรครับ
ด้วยอากาศแต่แต่เขาเขาจะว่าอากาศมันหนาวใช่ไหมอากาศมันหนาวเนี่ยเอ่อที่เราเพิ่งบอกเมื่อกี้
การตายของร่างกายเนี่ยการอืดเนี่ยการเน่าเนี่ยมันก็จะช้ากว่าฤดูร้อนไง
มันทำให้ศพเนี่ยอืดขึ้นมาช้า
แต่ผมมองว่าอันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องลี้ลับหรอก
คุณผู้ชมครับจากนั้นช่วงเวลาประมาณตีสี่ของวันที่ยี่สิบสามนะครับมีชาวบ้านพบศพลอยน้ำ
จึงได้แจ้งในอำเภอผู้ใหญ่บ้านและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้ามาตรวจสอบ
ก็พบนะครับว่าเป็นศพของจ่าสิบตรีมนตรีแล้วก็สิบตำรวจเอกสมบัติจริง
ลอยอยู่ในสภาพกอดกันครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวดูสภาพศพนะฮะ
นายสุนทรปิยทัศนานันท์ชุดประดาน้ำกู้ภัยมูลนิธิสว่างสรรเพชรธรรมสถาน
เปิดเผยบอกว่า จากสภาพศพ น่าจะเกิดจากคนหนึ่งเป็นตะคริวครับเห็นไหมครับ
เมื่อกี้หมอปลาบอกน้ำมันเย็น ถ้าน้ำมันเย็นมันมันเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา ครับ
ทำให้เกิดตะคิวได้ครับนะฮะ อีกคนจะเข้าช่วยเหลือแต่เกิดการดึงกันจมลงไปทั้งคู่
เพราะว่าคนนึงเนี่ยนะฮะนี่ที่ผมผมบอกให้สังเกตคนนึงเนี่ยนะมือจับคอเสื้ออีกคนแน่น
จนเอาศพขึ้นมาแล้วเนี่ยต้องมาแงะมาแกะให้ออกจากกันนะครับ โอ้โห
ผมถึงบอกว่าคนจมน้ำเนี่ยไม่รู้ล่ะฉันจะจมน่ะคุณเข้ามาช่วยเนี่ย ค่ะ
ถ้าไม่ได้เข้าช่วยเป็นตามหลักวิชาการเข้าล็อกคอจากด้านหลังแล้วค่อยๆลากค่อยๆลาก
และที่สำคัญนะไอ้คนช่วยเนี่ยนะ กำลังวังชาต้องมีมหาศาลต้องเป็นคนร่างกายแข็งแรง
ไม่งั้นจะถูกดึงจมจมไปแบบนี้แหละครับเนี่ยนะฮะ
ศพผู้เสียชีวิตทั้งคู่นะครับเจ้าหน้าที่ส่งไปผ่าพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิตตามขั้นตอนที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
แล้วก็ให้ญาติมาติดต่อขอรับกลับไปบำเพ็ญกุศลนะครับ
ต้องขอแสดงความเสียใจอีกครั้งกับครอบครัวของทั้งสองท่านครับ